กลับมาลิ้มรสความอร่อยของก๋วยจั๊บตลาดพัดพร้อมกันในช่วงนี้ค่ะ

เสิร์ฟขึ้นโต๊ะให้นักเล่าเส้นของเราได้ชิมรสชาติกันเลยดีกว่า

น้ำซุปมีความหอมแล้วก็หวานนะในตัว
ข้างนอกก็จะกรอบข้างในก็จะนุ่ม ใช่ค่ะ

เส้น เส้นนี้กำลังดีไม่เละเกินไป

อ๋อเป็นรถเข็นค่ะอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งรถไฟฟ้ากทมเนี่ย
เมื่อก่อนไม่มีรถไฟฟ้าใช่ไหมเมื่อก่อนฝั่งนู้นเป็นอะไร

เป็นตึกแถว เราขายอยู่ฝั่งนู้นเป็นรถเข็น

โดนเวรคืนไปแล้ว อ่าบ้านอยู่ฝั่งนู้นก็คือขายหน้าบ้านแหละ ใช่ค่ะ
ขายในซอยไม่ใช่ไม่ใช่หน้าบ้านขายในซอยเข็นไปหน่อยขายในซอย
เข็นไปเข็นมา ขายอยู่หน้าซอยเลย ขายอยู่หน้าซอย
สมัยก่อนที่เข็นไปเพราะว่ามีป้ายรถเมล์
ก็เลยคิดว่าตรงนี้เหมาะกว่าเพราะว่าคนเยอะขายดี

ใครเป็นคนขายในยุคแรกแรกยุคเริ่มต้นนี่ใครเป็นคนขายก่อน
พี่สาวกับกับตัวเองเป็นคนขาย
จุดเริ่มต้นจากตัวเราเลยเข็นขายก๋วยจั๊บเนี่ย ค่ะ

สูตรนี้มาจากแม่แม่ทำให้กิน

ปรับปรุงหมูกรอบให้มันอร่อยขึ้น
ครับแล้วพอปรับปรุงได้ก็เลยเปิดร้านดีกว่า

เพราะว่าเขาไล่สลำออกไปแล้ว

เราก็เลยมาขายก๋วยจั๊บกันแล้วกัน

คนก็ไม่ไม่เคยรู้ก็นานๆไปคนก็รู้จัก

ตอนเด็กก็ขายขนมข้าวเหนียวถั่วดำอะไรพวกนี้
แล้วพี่สาวที่ขายด้วยกันก็ขายข้าวต้มโจ๊ก อ่า

ก็คือเป็นก๋วยจับที่คุณแม่ทำให้ทานทุกวันเลยแหละ

คิดเองทำเองเก่ง คือ

แล้วก็เป็นประยุกต์ลองผิดลองถูกมาทำหมูกรอบ
คุณแม่ก็คิดขึ้นมาเองว่าก๋วยจับจะต้องใส่แบบนี้

ย้ายมาได้เจ็ดปีแล้ว

ซอยตรงที่ที่ขายอะก็ก็โดนไม่ไม่ให้ขายปิดไป

แม่ทำมาให้ แม่ดีที่สุด ถ้าไม่มีแม่แล้วก็แย่
เพราะเราไม่มีอาชีพ แต่อันนี้ก็ได้อาชีพจากคุณแม่เนี่ย
ทำให้เราทานจนถึงวันนี้ เลี้ยงดูลูกหลานเรา ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะส่งน้องเรียนอะไรต่ออะไรอยู่ในนี้เสร็จเลย
เรียบร้อยแล้วอนาคตจะมีขยับขยายร้านไหม
ก็มีอะมีพี่ชายก็เขาจะขยาย
เขาก็ทำทำจัดออกงานนอกก็มี อ๋อมีรับรับจัดงานนอกสถานที่ด้วย
มีอะมี อ่าแล้วจะเพิ่มสาขาร้านไหม
ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนนะเพราะว่าใครจะเอามั่งเพราะว่าน้องเขาก็เรียนกันจบหมดแล้ว
ต้องถ้าเกิดใครใครว่างเขาจะทำก็จะให้สูตรเข้าไป
ก็จะให้ทำกันไป นะครับผมอ่าใครอยากจะมาทานก๋วยจับจรัสพัฒน์นะครับ ใช่ค่ะ
ย่านประชาชื่นเจ้าดังแห่งนี้มายังไงเดินทางมายังไงร้านตั้งอยู่ ที่ไหน เอ่อก็อยู่เชิงสะพานตะปูนตรงนี้แหละค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูนอะเอาแบบ สายสีม่วงลงสถานีอะไร อ่าลงเตาปูน
ลงตะปูแล้วเดินย้อนกลับมา มาตรงสะพานข้างๆโลตัสเนี่ยแหละ อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตรงข้ามโลตัส เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็น เปิดปิดกี่โมงครับ
วันจันทร์หยุดหนึ่งวัน เพราะว่าพักผ่อน หยุดวันจันทร์ทำไมถึงหยุดวันจันทร์
ได้ไปติดต่อราชการอะไรได้ ค่ะ ก็เลยจำเป็นจะต้องหยุดวันจันทร์
วันนี้ขอบคุณเจ๊มากครับผมครับ
ทานสองเมนูเส้นแบบไทยๆในย่านประชาชื่นกันไปแล้วขอปิดท้ายด้วยเมนูเส้นจากฝั่งอิตาเลียนกันบ้างจะเป็นเมนูอะไรที่ร้านไหนให้เฮียน็อตพาไปลุยเลย
เมนูเส้นร้านสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับชื่อร้าน

อายุเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเก้าแล้วค่ะ

ใช่ไหมอาจจะเคยเห็นเดินเล่นอยู่แถวนี้อยู่

ไม่ได้มานานวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ประมาณ สิบหก ปีได้แล้วค่ะ

คุณพ่อเป็นคนที่ชื่นชอบทานสปาเกตตี้อยู่แล้วครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาเป็นคนที่
เอาอาหารที่ทำที่บ้านเนี่ย ที่อร่อยกินเองในบ้านอร่อยแล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ

ตอนแรกอะค่ะขายแต่สปาเกตตี้อย่างเดียวค่ะ อืม
พอมารุ่นเก้ปุ๊บเก้ก็ได้มีการนำเมนูอย่างอื่นเข้ามาด้วยมาเสริม ค่ะอืม
มีข้าวมีอย่างอื่นเพิ่มเติมค่ะ
ทำไมถึงเริ่มต้นจากการขายแค่สปาเกตตี้อย่างเดียวเพราะอะไร
เพราะว่าคุณพ่อชอบชอบสปาเกตตี้ม

ค่ะคือคือรู้สึกว่าใจรักชอบกินเส้นสปาเกตตี้อยู่แล้วอะค่ะ
เมนูสปาเกตตี้ที่เรามีเนี่ยมีกี่เมนูหลากหลายแค่ไหนบ้าง
เมนูเยอะมากค่ะประมาณเป็นยี่สิบเมนูได้ ค่ะ อืม

สปาเกตตี้เอ่อปลาเค็มค่ะ

ก็คือเอาอะไรที่มันเป็นไทยเนี่ยผสมผสานกับเส้นสปาเกตตี้เท่านั้นเอง
ให้รสชาติถูกปากคนไทย รสชาติจัดจ้าน ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเมนูสปาเกตตี้ที่จะนำเสนอวันนี้เป็นเมนูอะไร
แล้วมีวิธีขั้นตอนในการทำอย่างไร
เชิญเลยจ้ะ ค่ะ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น

กำลังหาสูตรเมนูอกไก่อยู่เนี่ย

แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะเอาเมนูอะไรเชฟช่วยคิดหน่อยดิ

แต่ว่าไปไม่ถึงดวงดาวเลยผันตัวเองไปเป็นเชฟ
อ้าวพี่ก็รู้ว่าผมเป็นเชฟแล้วพี่จะมาดูอะไรในนี้ทำไม?

พี่อยากได้เมนูแบบอกไก่เพื่อสุขภาพ ครับ

ฟูซิลลี่ไก่ย่างซอสเพสโต้ครับ
แค่ชื่อก็น่าทานแล้วครับไปดูส่วนผสมกันก่อนเลย

ตอนนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะฮะ ครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับครับผม
เสร็จแล้วเราก็เอามาหมักกับนมข้นจืดคาร์เนชั่น นมคุณภาพดีจากนิวซีแลนด์
ที่สามารถสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นแกง ซุป ผัด หรือจะเอามาหมักแบบนี้ก็ได้นะครับ
เรียกได้ว่ากระป๋องเดียวเอาอยู่เลยนะครับอะเทเลยนะ
มาทำซอสเพสโต้กันเลยครับ ง่ายๆเลยครับ อันนี้เป็นถั่ว pine nut หรือถั่วเม็ดสน ชีสพาเมซานนะครับ พาร์เมซานชี
ปั่นเลยครับ ใช่ครับเสร็จเลยครับ เอาทุกอย่างมาปั่นรวมกันเลยเหรอ

หกถึงเจ็ดนาทีเหมือนกัน หกถึงเจ็ดนาทีนะครับ อ่า
เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยนะครับ

แบบว่าอารมณ์แบบเปรี้ยวอมหวานนิดนะครับ
เพิ่มความเข้มข้นและกลิ่นหอมนม

ใส่เส้นลงมาเลยครับพี่น็อต พอเลยไหม
ได้เลยครับมาจัดมาให้หมดเลย

แล้วก็ปิดท้ายด้วยการใส่ชีสพาเมซานลงไปอีกหน่อยนึงครับ
อ่าเท่านี้เราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ

เอาล่ะมาชิมกันดีกว่า
จะบอกว่านะครับอกไก่เนี่ยนุ่มละมุนลิ้นมาก

เรียกได้ว่ามีนมข้นจืดคาเนชั่นกระป๋องเดียวเนี่ย

เป็นยังไง อร่อย เป็นไงเชฟ อร่อยไหม อืม อืมน่ะ

เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดูแล้วกันว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ